เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าหิวแล้วเดี๋ยวจะพาไปร้านอาหาร
ร้านอาหารแห่งนี้ชื่อนี้มีความแปลก
ขออภัยที่ต้องพูดคำนี้เลยเพราะชื่อร้านเขาจริงคุณ

เขาตั้งชื่อแบบนี้นะ เขาตั้งชื่อแบบนี้

ใช่ครับชื่อร้านเขาบอกแปลกแล้ว
เมนูต่างในร้านยังมีเมนูแปลกด้วย
อย่างเช่นกะเพราโจร

นั่นสิจะเป็นอย่างไรไปดูร้านนี้กันเลยฮะ
กระเพราโจรอยากแดกต้องมาที่แดกด่วนโภชนา
ขายอยู่ที่จังหวัดระยอง
ใครมาเที่ยวระยอง แวะมาแดกซะ
ถ้าไม่มาแดก ถือว่าเชยแหลกลาน

ฉันชอบคำโปรย เออ
คำว่ากินกับคำว่าแด๊กเนี่ยนะ
พอพูดว่ากินมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกินปกติ
แต่ถ้ารีบมาแดกด่วน
คือมันดูแบบกินอย่างอร่อยดูกินแบบว่า หิวโหยค่ะ มันดู
ต้องไปกิน ฟังแม่ค้าสาธยายแล้ว
อยากจะลองขึ้นมาทันทีแม้ชื่อร้านก็แปลกนะฮะ
แล้วก็ชื่อเมนูอาหารก็แปลกนะครับ
ร้านนี้คนอาจจะถามอยู่ตรงไหนนะ
นี่กระเพราโจรนะฮะอะไรนะฮะ
กะเพราโจรคือเผ็ดแห้งไม่หวาน

นะครับมีหลายเมนู

ปลูกเป็นเพลิงอยู่แถวริมถนนแสงจันท

เป็นร้านอาหารตามสั่งไม่เฉพาะป้ายชื่อร้านเท่านั้น

ดูจากป้ายเอาก็แล้วกัน ก็ไม่รู้เอ๊ะยังไงดีนะ

ใช่ครับเผ็ดหน่อยนะไม่หวานนะ
เจ้าของร้านคุณพี่ผู้หญิงคนนี้แหละ

แล้วก็คุณพี่ผู้ชายพี่ปราโมทเมฆจันท

เปิดใจว่าสาเหตุที่ตั้งชื่อร้านนี้เพราะความสะใจบอกแล้ว

พี่ผู้หญิงเนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นคนที่มีลักษณะล้นเกินพอดี ถึงคำพู อ๋ อ
หรือป้ายที่เขียนแขวนติดไว้ในร้านจะรุนแรงหรือหนักเกินไปแต่จริงใจนะคะฟังเสียง
เขาอีกหน่อยครับ บางทีแม่ค้าพูดเพราะไปก็บอกแม่ค้าไม่
เนาะ เราก็เอ๊ะมนุษย์นี่ชอบของแรงเว้ยเฮ้ยชอบของแปลกเว้ยเฮ้ยอืมต้องเอาตามใจลูกค้าสักหน่อย
ก็เลยขึ้นว่าแดกอะไรจดฉีกเสียเบน
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่ใจออกมาจากใจล้วนตัวป้ายเนี่ย
ไม่มีใครบอกไม่มีใครทั้งนั้นคิดมาจากหัว

เอายังไงดีกับ เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
หรือคิดต่างสร้างจุดขาย
เอออันนี้ดิฉันชอบเป็นกิมมิกไงคุณคิดต่างสร้างจุดขาย
ดีนะจำคำพูดนี้ไว้เนอะคิดต่างสร้างจุดขาย

จำได้จริงนะฮะแล้วก็ดูคือดูสะใจในการที่จะไปกิน
ใช่รู้สึกว่าต้องไป
เออนี่ลูกค้าเซ็งไก่เซ็งงานเซ็งอะไรนะฮะ

ร้านนี้ก็มีความเก๋ไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะกระเพราโจร
ลูกค้าบอกว่าสั่งกันเยอะมากนะคุณพี่กล้ามโตแบบนี้ก็ไปสั่งเหมือนกัน
รสชาติจัดจ้านดีนะกะเพราโจรแบบนี้นะครับ
ก็จัดจ้านอย่าไปมีเรื่องใช่ไหม
มนุษย์นี่ชอบของแปลกเว้ยเฮ้ย
แต่แม่ค้าบอกใจดีจริงใจนะฮะ

ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นกิมมิกเป็นยุทธศาสตร์ในการขายของร้านค้าเขานะฮะ
ถ้าไม่มีชื่อแบบนี้เราก็จำไม่ได้